จากที่คุณพิธาอยู่ที่พักในการลุ้นคะแนน
ซึ่งตอนนั้นคะแนนก็คุณพิธาก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะ
ว่าคะแนนของก้าวไกลนำแน่นะครับ
นี่เป็นช่วงที่คุณพิธาขึ้นเวทีในการแถลงข่าว
และให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทั้งไทยและเทศนะครับ
โดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
และแคนดิเดตหนึ่งเดียวนายยกรัฐมนตรีของพัก
และมีความมั่นใจว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ
คือเมื่อวานนี้นะฮะก็เกาะติดเรื่องของการนับคะแนนของกรกตอย่างใกล้ชิด
รวมทั้งในส่วนของก้าวไกลเองเขาก็มีเจ้าหน้าที่นะ
มีอาสาสมัครแต่ละคนไปอยู่ประจำเขตประจำอะไรต่าง
เพื่อที่จะรวบรวมคะแนนให้ได้ในที่สุดนะครับ
อันนี้ในส่วนของก้าวไกลเมื่อคืนนี้มีความมั่นใจในการที่ชนะเต็มที่ชนะเต็มร้อยนะครับ
ส่วนเพื่อไทยนะฮะเพื่อไทยเราขอดูตอนเช้าเลย
เพราะว่าอย่างตอนเช้าเนี่ยนะอันนี้นิดเดียวนิดเดียวขอขอก้าวไกลตรงนี้ก่อนนิดเดียว
ขอย้อนกลับไปก้าวไกลนิดเดียวเมื่อกี้ที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์
คุณพิธาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เดินทางออกมาจากพักก่อนจะกลับนะฮะ
นักข่าวเมื่อกี้โอ้โหมารุมมาตุ้มในการที่จะสัมภาษณ์คุณพิธานะครับ
คุณพิธาตอบกับนักข่าวว่ายังไงบ้างคุณ
คือคุณพิธาตอบกับนักข่าวว่ามีความพร้อมและมีความมั่นใจอย่างเต็มที่นะครับ
ในการที่จะเป็นนายยกรัฐมนตรีของท่านคุณพิธาใช้แบบนี้นะ
ขอดูภาพตอนที่คุณพิธาเดินออกมาเมื่อกี้ที่นักข่าวรุมสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ
บอกว่าพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านไม่ว่าจะกาผมหรือไม่
จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ อืม ซึ่งคุณพิธาบอกชัดเจนนะคะว่า
คือเอาจริงแล้วเนี่ยคือไม่ว่าคุณเนี่ยจะเห็นคือเห็นด้วยกับผม
หรือคุณจะเลือกผมหรือคุณจะไม่เลือกผม

ปรากฏว่าเขาเรียกว่าอะไรคุณแฟนคลับนะ
หรือว่าคนที่เชียร์ก้าวไกลหรือบางคนบอกเป็นด้อมด้อมส้ม
คุณพิธาก็ตอบกลับไปบอกว่าขอบคุณครับ
แล้วก็ยิ้มแล้วก็เซลฟี่ร่วมกับประชาชนที่
มารออะไรนะให้กำลังใจ

และคุณพิธาบอกว่าแบบนี้ครับ
ในความรู้สึกนะคือขอบคุณกำลังใจ
ไม่คิดว่ากำลังใจจะเยอะขนาดนี้

แต่ผมคิดว่าคืนนี้เป็นคำตอบสำหรับพวกเขาแล้ว

และการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
นี่คุณพิธาเมื่อคืนแล้วก็ยังมีโพสต์ด้วยนะ
มีการทวิตข้อความต่างด้วยในการเตรียมความพร้อม
ทวิตตอนประมาณเกือบตีสองค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
ขณะนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพักเก้าไกล
ได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจากประชาชนทั้งประเทศ
ก้าวไกลจะเป็นพักสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็จะแถลงข่าววันนี้ตอนประมาณเที่ยงตรง
จะขึ้นรถแห่ไปขอบคุณประชาชนที่อนุสาวรีย์
ประชาธิปไตยแล้วก็ลานคนเมืองด้วยนะคะ

ก็ต้องดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้ให้จบไปเลย
พักเพื่อไทยเมื่อคืนนี้คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน
พร้อมด้วยคุณเศรษฐาทวีสินสองแคนดิเดตของนายยกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
รวมถึงคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะฮะ
ก็ลุ้นผลการเลือกตั้งอยู่ที่พักจนถึงช่วงดึก

ใช่ค่ะก็ออกมาพูดนะคะต่อหน้าสื่อนะคะ

พร้อมที่จะน้อมรับเสียงของประชาชน
และประชาชนไว้ใจใครเป็นอันดับหนึ่ง

และพรรคนั้นก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ ใครเป็นที่หนึ่งที่สองหรือยังไง ใช่ค่ะคนนั้นก็ต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็คือคนนั้นก็ต้องเป็นคนเริ่มต้น
เราดูก้าวไกลเราดูเพื่อไทยเมื่อคืนนี้ฮะ

ไปดูทางด้านของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักรวมไทยสร้างชาติกันหน่อย
หลายคนก็รอปักหลักนะคะโดยเฉพาะสื่อมวลชน
อันนี้ตอนเข้ามานะเข้ามาที่พักนะเพื่อเกาะติดการเลือกตั้งนะฮะ

อืมทุกคนมองแบบนั้นว่าสีหน้าท่าทางของท่านเนี่ยดูเครียดนะคะ

ก็บอกสั้นแบบนี้ว่าขอบคุณ
ขอบคุณประชาชนที่ให้คะแนนรวมไทยสร้างชาติ
ก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อให้ดีที่สุด
ก็จะขอทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

มีทั้งตอนเดินเข้าไปนะฮะที่พักเพื่อรอรุ้นคะแนนนะครับ
ช่วงดึกลงมาหน่อยเนี่ยโอ้โหน่าเครียดกว่าเดิมอีกฮะ
ลงมาจากอาคารของพักขึ้นรถกลับ

เพราะว่านักข่าวก็มารุมมาตุ้มขอสัมภาษณ์นะฮะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์แคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ปรากฏก็หยุดนิ่งนะให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ไม่นานฮะแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ
การให้สัมภาษณ์ของนักข่าวเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไร

นี่แหละฮะขอทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อนะครับ
แล้วก็เดินขึ้นรถยนต์ออกจากพักไปทันที
ใช่ค่ะเช้านี้จริงก็เข้าธรรมเนียบนะ
เดี๋ยวเข้าธรรมเนียบเดี๋ยวว่ากันนะครับ
บรรยากาศเมื่อคืนต่อกับลุงป้อม

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพักพลังประชารัฐหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นการแถลงที่สั้นที่สุด
กว่าวิค่ะสามสิบแปดวิมั้งคะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเนี่ย
คือก็มีการยกมือไหว้ขอบคุณทุกคะแนนเสียง

แล้วก็ย้ำนะว่าตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันกับพักการเมือง
เรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ อืมนะฮะ

หลังจากนั้นก็แทรกตัวไปกับสื่อมวลชน
ที่มารอจำนวนมากนะฮะก็มีกาดมีอะไรคอยกันไว้
แล้วก็ท่านก็ขึ้นรถกลับเหมือนกัน
ประชาธิปัตย์น่าสนใจคุณ
เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ที่นั่งสอสอน้อยกว่าครั้งที่แล้ว
ทำให้กลางดึกเมื่อคืนนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
ผู้ชม ทำไมฮะ ว่า ค่ะส่ง ข้อความ
คือมีการไม่ได้ออกมาแถลงอะไรกับสื่อมวลชนนะคะ
แต่ลักษณะแล้วเนี่ยคือเป็นการส่งข้อความผ่านทางกลุ่มไลน์ของพัก
ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
ใช่ค่ะ โดยในใจความเนี่ยของข้อความนะคะ
ผมขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง
และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคน
ขอขอบคุณท่านเลขาธิการพักท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิษฎ

เพื่อนสสกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคทุกท่าน
ที่ช่วยกันทำหน้าที่สุดความสามารถด้วยความทราบซึ้งใจยิ่ง
พร้อมนี้ผมขอแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้ง
ด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักและขอให้ทุกท่านช่วยกันทำหน้าที่เพื่อพักต่อไป
สำหรับผมไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดผมพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพรรคเสมอ
ดังเช่นที่เคยปฏิบัติมาตลอดชีวิตการเมืองของผม
นี่ฮะเป็นข้อความที่ส่งในไลน์นะครับ
เพราะจริงประชาธิปัตย์เนี่ยก็คือถ้าถามเรื่องของคะแนนนะคุณนะ
มีคะแนนนำในเขตเลือกตั้งเพียงแค่ ยี่สิบ เขตเลือกตั้งจากทั้งหมด สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง
และคาดว่าจะได้รับที่นั่งแบบบัญชีรายชื่อเพียง สาม ที่นั่ง
ทำให้โอกาสของพักประชาธิปัตย์จะได้สอสอไม่เกิน สามสิบ คนเป็นไปได้สูงมาก

นายกรัฐมนตรีของพรรคหนึ่งเดียวที่เสนอของพรรค
ก็คือคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกของพักก็จะไม่มีสิทธิ์แล้ว

ฉันพยายามไปสืบค้นมาว่าการประกาศลาออกของคุณจุรินเนี่ย
มันมีข้อมูลอย่างหนึ่งว่าจริงแล้วการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคือคุณจุรินเนี่ยหมดวาระ
หมดวาระการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักแล้วด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีการถามอาจารย์สุภาพเพิ่มเติมด้วยว่า
แล้วการประกาศลาออกมันอาจจะมีผลอย่างเดียวก็คือ
ตัวกรรมการบริหารพรรคตรงนี้ก็คงจะสิ้นสุดไปด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูที่ภูมิใจไทยหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็ถือว่าเป็นพักตัวแปรที่สำคัญนะคะ
เมื่อคืนนี้ฮะเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นภูมิใจไทยที่กรุงเทพนี่เงียบเหงามากนะคะ
เพราะว่าผู้นำพักทั้งหลายไปอยู่ที่บุรีรำ
แล้วนี่ค่ะภาพเมื่อคืนที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ที่บุรีรำ
ก็แสดงความยินดีกับเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนะคะ
ส่วนที่ภูมิใจไทยขยิบขึ้นมาเป็นอันดับสามเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่าเสียดายเหมือนกันนะ
ที่ยังเกิดในกรุงเทพไม่ได้เพราะว่าก็ตั้งใจไว้ไง
ว่าจะได้เก้าอี้ที่กรุงเทพด้วย
ส่วนถามว่าจะจับมือกับก้าวไกลไหม
เดี๋ยวอันนี้ต้องดูจำนวนสสลองฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยนะ
ต้องฟังเสียงดีนะและท่าทีคุณอนุทินนะ
ต้องแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ทุกพักที่ได้รับความไว้วางใจ

ก็คือเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนได้
ทุกพรรค นี้พร้อมที่จะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลไหมคะ

เพราะว่าคั่วเดิมมันก็คง

ต้องดู จำนวนสสแต่ละคน ของแต่ละพรรคที่เข้ามา
เคยบอกแล้วครับว่าพอใจในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียง
แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน
ให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจ

เรา ตอนนี้ก็ นับนับดูเราก็มีมีมากกว่าเดิม
ตอนปีหกสองเรามีสสเขตอยู่สามสิบเก้าคน
ตอนนี้ก็นับคร่าวก็มีมีมากกว่าเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่

ยังเกิดในกรุงเทพไม่ได้ก็โอเคเป็นที่น่าจะได้
แต่เราก็ยังคงจะต้องทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
นี่คำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินนะครับ
เพราะว่านักข่าวก็ถามเรื่องของการจะจับคั่วรัฐบาล
แต่ว่าคือจริงภูมิใจไทยกับก้าวไกล
มันมีบางนโยบายนะครับที่อาจจะยังขัดกันอยู่